วันนี้วันอังคารอยากให้ชมกันเลยสี่ทุ่มครึ่ง

นำเสนอเมื่อวานนี้ตอนที่ห้าแล้วนะ

เรื่องของการที่มีหวยเข้ามา

ถูกต้องวันนี้เนี่ยเสนอเป็นตอนที่หกนะคะ
จากเหตุการณ์เมื่อวานตอนที่ห้าสมพันธ์กลาง
เขาร่วมมือกับนายแกว่นอุ้มอลัชชีจรูนไปโยนทิ้งแล้วนะ
แล้วความกัดกลุ้มก็หายไปจากใจสมพันธ์กลางแล้ว
ความสงบก็เลยกลับคืนสู่วัดไผ่แดง
แต่แล้วเหตุการณ์ที่น่ากลัวกว่ากำลังคืบคลานเข้าสู่แผ่นดินเกิด
เมื่อข่าวกองกำลังฝ่ายแดงอันเป็นความหวังที่จะปลดแอบประชาชน
จากความทุกข์ยากของนายแกว่นกำลังบุกเข้ามาทางปราจีนบุรีอรัญญประเทศ
อีกไม่นานคงจะถึงหมู่บ้านไผ่แดง
ความปรารถนาของนายแกว่นกำลังจะเป็นจริงแล้วนะคะ
เขาจะทำยังไงกับกำนันเจิมและสมภารกลาง
ซึ่งเขาเห็นว่าพวกนี้เป็นพวกชนชั้นศักดินา
เข้มข้นมากคุณผู้ชมติดตามรับชมได้ในค่ำคืนนี้
วันอังคารนี้ สิบเก้า มีนาคมนะคะ สี่ทุ่มครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่อง สาม

คุณผู้ชมก็ติดตามก็ส่งไลน์มาพูดคุยกันเยอะมากเลยนะ

เป็นความขัดแย้งระหว่างสองคนสองกลุ่มที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน
ความขัดแย้งนี้มันจะจบลงยังไง
น่าติดตามได้ต่อข้อคิดได้ไอเดียบางทีแฝงอะไรที่เป็นประโยชน์เล็กน้อยในละครเรื่องนี้
ดูละครแล้วอย่าลืมย้อนดูตัว